คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของคนร้ายด้วย
แม่ของคนร้ายบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าลูกชายจะมาก่อเหตุแบบนี้
มที่แท้จริงไม่รู้เลยบอกแม่บอกไม่รู้เลย
ว่าทำไมลูกชายถึงก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ไม่รู้ว่าลูกคิดอะไรไม่รู้ว่าลูกแค้นอะไร
แต่รู้ว่าลูกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงนี่ไง
เสพค่ะเป็นผู้เสพยาเสพติด
ไม่เคยถึงขั้นขายนะแต่เสพ
สงสัยมากนะคะพี่อุ๋ยเสพตอนไหนเหรอคะ
แม่บอกเสพยาเสพติดแม่ยอมรับว่าลูกชายเสพยาเสพติด
เตือนมาตลอดขอให้เลิกยุ่งกับยาเสพติดมานานแล้วแต่ลูกไม่ฟัง
ลูกใช้ยาเสพติดตอนมาเป็นตำรวจที่หนองบัวลำพูนี่แหละ
อ้าวนี่ แม่บอกค่ะ อันนี้แม่บอกนะ
ลูกใช้ยาเสพติดตอนย้ายมาเป็นตำรวจที่หนองบัวลำพู
ตอนที่ลูกเป็นตำรวจอยู่กรุงเทพลูกอ้วนขาวมีสง่าราศีมาก
แม่บอกแม่หดหูจนแทบเป็นลมเลยพอรู้ว่าลูกมาก่อเหตุแบบนี้
บ้านี่ตอนใหญ่มาไม่มาอยู่พี่ล่ะแต่แต่อยู่กรุงเทพบ่บ่
จะเป็นลมตายแม่จะเป็นลมตายเสียใจมากที่สุดของในโลก
ไม่มีอะไรเทียบเท่า เออรู้สึกเสียใจรู้สึกว่ากรรมเวรอะไร นักหนา
แม่ถามหน่อยสิ ลูกชายเนี่ยที่ก่อเหตุสาเหตุเพราะอะไร?
รู้ไหม ไม่รู้

พอรู้แต่ว่าลูกยังไงก็ต้องติดยาบ้าก็เตือนกันบ่อย

ย้ายมาพี่ล่ะอยากมาดูแลแม่
คือถ้าฟังจากแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ย
สิบตำรวจเอกปัญญาซึ่งก็ยิงตัวตายไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ตอนที่อยู่ที่กรุงเทพยังไม่ติดยา

มาอยู่ที่หนองบัวลำพูย้ายกลับมาที่บ้านเนี่ย
มาติดยาคือตามข้อมูลบอกว่า
ตอนที่เขาย้ายกลับมาที่สพนาวังที่หนองบัวลำพูเนี่ย

มาอยู่ที่นี่ก็เลยมีพฤติกรรม

เพราะมีปัญหาทะเลาะกับแฟนที่อยู่ที่กรุงเทพ
จนร่างกายสู้ผอม
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้วมาได้แฟนใหม่ที่นี่
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะคือผู้หญิงที่ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้าน
หลังจากที่ก่อเหตุไปยิงที่อื่นมาแล้ว
แล้วก็จะมีลูกก็คือเด็กที่ถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพร้อมกันหรือเปล่า
นี่นะฮะก่อนที่ สิบตำรวจเอกปัญญาจะยิงตัวตาย
ท่านผู้ชมครับเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับจิตใจนะครับ
การช่วยเหลือผู้ที่เป็นครอบครัวของผู้สูญเสีย
หรือแม้แต่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

นี่นะฮะวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กสั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่พม.
ไปดูแลช่วยเหลือครอบครัวเหยื่อกราดยิง
พร้อมกล่าวแสดงความรู้สึกเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต

ขณะเดียวกันได้สั่งให้ทางรองประหลัดกระทรวงพมและรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด
ระดมเจ้าหน้าที่จากจังหวัดหนองบัวลำพูเลยขอนแก่นหนองคาย อุดรธานีและพิษณุโลก
ให้ไปช่วยเหลือดูแลกัน แล้วก็รายงานด่วนไปยังพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว โดยนายกสั่งให้ไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความสูญเสีย
อย่างเต็มที่ และให้หางบประมาณเยียวยาทุกครอบครัวอย่างดีที่สุด
ของคนทั้งประเทศนะครับ ข่าวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูในขณะเดียวกันเราก็ได้ตั้งสติและได้ส่งเจ้าหน้าที่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ พร้อมทั้ง ทีมสุขภาพจิต แปดท่านสมทบกับกรมสุขภาพจิต เพื่อเข้าไปดูแล กลุ่มเหยื่อครอบครัวทั้ง สามสิบสาม ครอบครัวที่ประสบภัยนะครับ พร้อมกันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบความห่วงใย
และให้จัดหางบประมาณเยียวยาครอบครัวที่ประสบปัญหานี้ด้วยครับ ส่วน ภาพจากพื้นที่นะครับท่านผู้ชมเราให้ท่านได้ติดตามอยู่ตลอดนะครับ สดจากสภ.นากลางนะฮะ นี่นะครับล่าสุดนะครับ อย่างที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่จะนำ ศพทุกศพมารวมกันที่สภ.นากลางก่อน
มีผู้เสียชีวิตสามสิบแปดศพนะฮะแต่ว่าในสามสิบ

น่าจะรวมลูกเมียของคนก่อเหตุด้วยก็คือ สามสิบเจ็ด

ด้วยการถูกทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะตรวจสอบ
เรื่องของการยืนยัน ศพแต่ละศพว่าคือใครก่อนจะส่งมอบ
ให้กับญาติพี่น้องไปบำเพ็ญกุศลต่อ โดยทางเจ้าหน้าที่จะ
พยายามทำให้เสร็จสิ้นภายในคืนนี้ พรุ่งนี้ญาติจะได้มา
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับ ทางกรมสุขภาพจิตได้วางแผนส่ง
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่โดยด่วนทันทีนะครับ
โดยมอบหมายให้ทีมสุขภาพจิตจากโรงพยาบาลจิตเวชที่จังหวัดเลย
และศูนย์สุขภาพจิตเขตแปดลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์
เพื่อมาดูแลผลกระทบทางด้านจิตใจ
ร่วมกับผลกระทบทางร่างกายของผู้ประสบเหตุที่บาดเจ็บด้วย
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเด็กนักเรียนพ่อแม่ครูพี่เลี้ยง
และบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
เพราะถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญสร้างความเจ็บปวดทางจิตใจมาก
ที่ต้องเตรียมรับมือที่สุดคือความรู้สึกสูญเสียต่าง
หรือความรู้สึกผิดของคนที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งต้องไปทำความเข้าใจแล้วก็ไปดูแลเรื่องจิตใจของเขา
วิธีการช่วยเหลือที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือทำให้คนที่เกี่ยวข้องรู้สึกปลอดภัยด้วยนะครับ
ทางอธิบดีกรมสุขภาพจิตบอก
เพราะการเผชิญกับเหตุการณ์อกสั่นขวัญแขวนแบบนี้
การเห็นภาพรุนแรง หรือว่าการได้ยินเสียงมันจะติดอยู่ในความรู้สึกที่รุนแรงมาก
อย่างที่คุณภูริพัฒน์บอกคือตอนที่ยังจับคนร้ายไม่ได้
ชาวบ้านได้แต่หลบอยู่ในบ้านเลยนะ ใช่ค่ะ
ได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงปืนเนี่ย
ตรงนี้ต้องไปดูแลจิตใจเขานะครับ
อธิบดีกรมสุขภาพจิตบอกว่า
เรื่องที่ต้องขอความช่วยเหลือจากทุกคนในสังคมด้วยเนี่ยนะครับ
ก็คือหนึ่ง ต้องไม่สร้างคำถามที่ตอกย้ำความรุนแรงจนกลายเป็นแผลลึก
หรือว่าทำให้การเยียวยาการคลี่คลายเนี่ยมันจะทำได้ยากขึ้นนะฮะ
ต้องงดส่งต่อภาพความรุนแรง เกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ผู้ที่เป็นญาติพี่น้องครอบครัวนะครับ
หรือว่าใครก็ตามก็แล้วแต่นะฮะ
สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตได้
สายด่วนก็คือหนึ่งสามสองสามนะครับ ค่ะ